ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์
อรัชพรชลาดล
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

ต้องบอกว่าเดือนนี้มีแต่คดีใหญ่ๆจริงๆนะคุณชุวิต
ใช่ครับเดือนสิงหานี่เดือนสำคัญครับ
วันนี้ก็อีกหนึ่งคดีที่ศาลตัดสินเรียบร้อย
ผมก็บอกแล้วใช่ไหมว่าพูดความจริงดีที่สุดคุณมิ้น

พูดตั้งแต่แรกครับว่าเวลาสู้เนี่ย
แล้วท่านผู้ชมครับมักจะได้คำตอบนี้ครับ
เดี๋ยวก็ถ้าไม่ได้โกหกก็ไม่สู้เอาที่ศาล
นะก็ถ้าเกิดไม่มีอะไรก็สู้ชนะอยู่แล้วนี่
คือเรื่องของคุณแพทย์เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากชัยยะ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
เงินกันระหว่างในเบ้นไปที่แพทย์เนี่ย
ซึ่งเป็นสามีภรรยากันเป็นการให้โดยเสน่หาจำนวนเงินไม่มากมาย

แล้วโดยที่สำคัญก็คือเป็นการโอนเงินผ่านโทรศัพท์
มีการตรวจสอบได้ง่าย นะครับอืม
ผมบอกตอนแรกว่ายังไงคุณมิ้นจำได้ไหมครับ
ผมบอกว่าเอ๊คุณแพทย์เนี่ย
ไม่ต้องบอกหรอกว่าเงินล้านกว่าบาทเนี่ยไปได้มาจากการโซดงการแสดงอะไร
ใช่ไหมตอนแรกเขาบอกว่าได้เงินมาจากการแสดง
เป็นเงินที่หามาจากการทำงาน
มาจากการทำงานการแสดงเสร็จแล้วก็ไปหาใบส่งใบเสร็จอะไร
เสร็จตอนหลังก็ยอมรับ

คือสามีภรรยากันเนี่ยคุณมิ้นครับ

เพราะคุณมิ้นยังไม่มีครอบครัว

มันไม่ให้สิก็โดนตีหัว
ถ้าไม่ให้เออก็ถ้าไม่ให้ภรรยาก็จะตีอะสิ

เป็นฮันที่เขาเรียกว่าให้ด้วยความเสน่หา
ลูกให้พ่อแม่ให้ด้วยความกระตันยู
อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งสามารถที่จะใช้อ้างได้

ก็แจ้งว่าไม่มีความเห็น
ในการสั่งฟ้องให้ยกฟ้อง
คือยังไม่ได้ฟ้องแต่ว่ายังไม่ได้ไปทำอะไร
คือบอกว่ามีคำสั่งนะฮะอย่างนี้ครับ
อายการสูงสุดนะฮะโดยนายประยุทธ์เพชรคุณนะ
เปิดเผยว่าได้รับสำนวนสอบสวนแล้ว
ก็ได้พิจารณาเสนอความเห็นไม่สั่งฟ้อง
นางสาวนับประพาในข้อหาสมคบฟอกเงิน
ยาเสพติดเนื่องจากพิจารณาหลักฐานในสำนวน
ไม่มีหลักฐานว่าได้ร่วมกันฟอกเงิน
คือนางสาวแพทย์ณปภาไม่ได้ร่วมกันฟอกเงิน
ไม่ได้เห็นว่ามีหลักฐานโยงใยกันแต่อย่างใด
คือพฤติกรรมไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องผัวพันอะไรกับขบวนการนี้
ครับเงินโดยบัญชีของคุณแพทย์ก็เปิดมา
เป็นปกติใช้มานานแล้ว อืม อ่านี่คือข้อแรก
ข้อที่สองเมื่อนายเบ้นโอนเงินมา
ก็ยังคงอยู่ในบัญชีไม่ได้มาใช้ในลักษณะหมุนเวียน
แล้วก็ยังมีหลักฐานการโอนเงินบางประการเป็นค่าจ้าง
ในเรื่องการเกี่ยวกับพรีเซนเตอร์
พยานหลักฐานจึงฟังไม่ได้ว่า
นางสาวณปภาได้กระทำความผิดร่วมกัน
สมคบกันฟอกเงินจึงมีคำสั่งไม่ฟ้อง
และขอให้ศาลมีหมายปล่อย
คือคำว่าหมายปล่อยนี่ก็หมายความว่าขณะนี้เนี่ย
คุณแพทย์เนี่ยประกันตัว
จ่ายเงินห้าแสนก็ประกันตัว
ดังนั้นเมื่ออายการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง
ก็แสดงว่าก็ต้องบอกสารว่า
ขอหมายปล่อยก็คือไม่มีหมายจับ
ไม่มีความจำเป็นก็ไปถอนเงิน

เท่ากับว่าณตอนนี้สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำไหมคะ

เป็น ผู้บริสุทธิ์แล้ว พูดได้ ครับเพราะ อัยการเนี่ยมีความเห็นไม่สั่งฟ้อง

คือเวลาที่เขามีการกระบวนการยุทธรรมเนี่ย

เมื่ออายการมีความเห็นไม่สั่งฟ้องก็ต้องส่งกลับไปที่ตำรวจ
แต่นี่เห็นได้ยินเหมือนกันว่าปปศเองก็จะไม่ฟ้อง
ไม่ใช่ครับส่งไปที่ตำรวจนี่คือส่งไปที่ตล
ตลฝ่ายกฎหมายก็จะพิจารณาว่ามีความเห็นไปในทิศทางเดียวกับอัยการไหม
อันนี้คือการคานอำนาจกันระหว่างอายการกับตำรวจ
ในกรณีที่อายการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องนะครับเรื่องก็จะกลับมาที่ตำรวจ
เพราะตำรวจเป็นผู้ทำเรื่องสอบสวนแล้วก็ส่งฟ้อง
เมื่อส่งมาที่ตลฝ่ายกฎหมายก็จะพิจารณาว่าเกิดมีความเห็นในทางทิศเดียวทิศทางเดียวกับอัยการจบครับ
แต่ถ้าเกิดมีความเห็นขัดแย้งกันเช่นตำรวจมีความเห็นว่าเอ๊ะหลักฐานเนี่ยยังฟ้องได้นะ
มีความเห็นไม่ตรงกับอายการหรอกเรื่องนี้แหละครับก็จะส่งกลับไปที่อายการสูงสุดครับ
อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งครับอัยการสูงสุดจะเป็นผู้พิจารณาลงความเห็นครับ
วันนี้เนี่ยถ้าถามก็คงจะได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับก็ถือว่าเยอะนะ
เรื่องต้องตีกลับไปที่ตลนะครับตลก็คือตำรวจก็คือส่วนที่เป็นฝ่าย
เขาเรียกว่าฝ่ายคดีฝ่ายกฎหมายและคดีนะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อพิจารณากรณีถ้ามีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันกับอายการจบครับ
แต่ถ้าเกิดมีความเห็นขัดแย้งไม่เห็นด้วยกับอายการ
อันนี้คือกระบวนการที่มีการตรวจสอบซึ่งกันและกันนะครับ
อายการกับตำรวจเห็นทิศทางเดียวกันก็จบ
แต่ถ้ามีความเห็นขัดแย้งกันก็ต้องไปให้อายการสูงสุดเป็นผู้ตัดสินครับ
อันนี้คือที่ผมพูดให้ฟังก็เพราะว่าวันนี้มีการถกเถียงกัน
ในเรื่องของการจะฟ้องจบไหมอย่างนี้มันถือว่าบริสุทธิ์หรือยังจบหรือยัง
ยังไม่จบครับเรื่องนี้ยังไม่จบครับ
ยังอยู่ที่ตำรวจอำนาจที่ตำรวจที่จะเห็นความขัดแย้งอีกส่วนหนึ่ง ค่ะ

ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าถ้าพูดถึงเรื่องยาเสพติดเนี่ย
ถ้าจบเรื่องของคุณแพทย์เนี่ย
ผมก็อยากจะพูดให้ฟังอยู่นิดนึงนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยคุณ คุณมิ้นทราบไหมว่า
ปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยเราจับยาเสพติดได้เยอะแค่
เมื่อเช้านี้เขาก็มีแถลงข่าวจับยาไอ ได้สี่ร้อยโล ใช่
ใช่ค่ะ สงสัยไหมยาบ้าเนี่ย ปีหกสิบเนี่ยเขาจับได้
จนถึงเขาคิดเป็นปีงบประมาณนะ
คุณมินจากตุลาห้าเก้าจนถึงสิงหาเนี่ย
ถึงสิงหานี่เลยเหรอคะ ถึงสิงหาเนี่ยยังไม่ครบปีนะ

คุณว่าจับได้เท่าไหร่ละกี่เม็ดแล้วยาบ้าเนี่ย
โอ้โหกี่เม็ดนี่พูดยากมากเพราะว่าคุณมิ้นอ่านข่าวรายวันเลยคุณชูวิทย์
แล้วก็มีข่าวจับยาเสพติดทุกวัน

หลักพันบ้างหลักหมื่นบ้านหลักล้านบ้าง

ตั้งแต่นายตำรวจท่านเนี่ย
พลตำรวจโทสม หมายกองวิสัย สุขนะครับสมหมายกองวิสัยสุข
แล้วก็พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรี วรขานศรีว รคาร
ซึ่งมารับผิดชอบเรื่องยาเสพติดเนี่ยนะ

ในขณะที่ปีห้าเก้าจับได้ยี่สิบแปดล้านเมตร

จับได้เนี่ยยี่สิบแปดล้านแปดแสนเมตร

ในขณะที่ปีหกศูนย์เนี่ย
จับได้แปดสิบหกล้านหกแสนเมตร

ในขณะที่ปีห้าแปดก็ยังต่ำอยู่ครับ

มันจับ ได้น้อย ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านเม็ดฮวบเลย

พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
ขึ้นมารับผิดชอบตำแหน่งผู้บัญชาการ

ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านี้

สูงขึ้นโดยฉับพลันเป็น แปดสิบหกล้านหกแสนเมตร
ยาไอจากหกร้อยสามสิบสองกิโล
ในปีห้าเก้าขึ้นมาถึง สามพันเจ็ดร้อย กิโล

เส้นทางของยาเสพติดเนี่ย

คือผลิตมาจากพม่าจริง
แต่มันเอาเข้ามาทางลาวครับ

หารบ้างนครพนมบ้างอย่างเมื่อเช้าเนี่ยที่แถลงข่าวเนี่ย
เป็นเครือข่ายใหญ่ที่ชื่อว่าเครือข่ายปากสัน
ผู้หญิงเป็นเจ้าแม่เลย คุมพื้นที่หนองคาย ใช่
จับยาไอซ์ได้สี่ร้อยเมตร
ทีนี้เราต้อง เข้าใจนะครับท่านผู้ชมครับยาบ้าเนี่ย Kyllä.
แต่ถ้าเป็นยาไอเนี่ยมันเอาไปต่างประเทศได้
กิโลกรัมนี่ เพราะไอ้สี่ร้อยกิโลกรัมเนี่ย
เขาว่าเนี่ยไว้ส่งไปทางภาคใต้
ลงไปทางมาเลเข้าไปถึงอินโดแล้วก็ไปที่ออสเตรเลียเป็น center อา
คุณชูวิทย์เคยบอกว่า center เนี่ยคือไปถึงออ

เพราะฉะนั้นยาไอมีเท่าไหร่ลงใต้ลงใต้
ไม่ได้ว่าทางใต้เขาจะไปเล่นเยอะแยะนะ

ไปสู่ประเทศต่างซึ่งอยู่ในใต้จากประเทศไทยลงไปมาเลเซีย
ไปถึงอินโดนีเซียแล้วก็ประเทศออสเตรเลีย
ครับ เดี๋ยวคุณมิ้น
เราต้องคุยกันเรื่องน้องอิมเมจหน่อยไหม ในเบรก ถัดไปโอ้โหเป็น
เป็นดราม่าหนักเลยคือจริงต้องบอกว่าอย่างที่คุณชูวิทย์พูดเอาไว้ตั้งแต่ต้นทุกครั้งว่าให้พูดความจริงใช่ไหมคะ
แล้วมาดูกันว่าการพูดความจริงลงบนโลกออนไลน์เนี่ยผลมันเป็นยังไงสักครู่เดียวค่ะ ชูวิทย์ตีแส
หน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณผู้ชมเรามักจะได้ยินกันเสมอๆนะคะว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
คุณชูวิทย์เองก็บอกว่าพูดความจริงเนี่ยดีที่สุด
หลายคนพูดสวนกลับมาว่าแต่ความจริงอาจจะทำให้คนพูดตายได้

คือคุณมิ้นท่านผู้ชมครับต้องเข้าใจว่าโลกในทุกวันนี้เปลี่ยนไปแล้ว

เราอยู่ใกล้เราไม่ค่อยได้คุยกันหรอกครับ

กดโทรศัพท์นะฮะสังเกตได้ไปที่ร้านอาหารเห็นนั่งกันนะฮะต่างคนต่างกดฮะโทรศัพท์

แต่กินข้าวกันกดเพื่อคุยกับคนที่อยู่ไกล

สังคมเปลี่ยนไปตรงไหนครับสังคมเริ่มเปลี่ยนไปตรงที่ว่า เราพูดอะไรเบาๆเนี่ย คนไกลๆเขาได้ยิน
ลักษณะของน้องอิมเมดเนี่ยที่บอกว่าห้าสิบปีร้อยปีพันปีไอ้ประเทศนี้ก็คงไม่เจริญ
อะไรเพราะรอรถเมย์นานหรือไง ใช่น้องบอกว่าวันนั้น
ก็ตามรถเมย์มาช้า เขารอว่าเขารออยู่กี่ชั่วโมง เด็กคนนี้ก็บอกว่ารอไว้สองชั่วโมง นะสอง อืม
เป็นสื่อสารโซเชียลอีกประเภทหนึ่งแหละครับ นะ ท่านผู้ชมก็คงจะเข้าใจแบบนี้ ค่ะ Twitter
โอเคเสร็จเด็กคนนี้เนี่ย

ถ้าเป็นปกติเราคงโทรบ่นกับเพื่อน

มันทำไมอะไรเนี่ย แต่อันนี้คือมันเหมือน

ก็อาจจะคุยก็อย่างนี้แหละ

รอเป็นชั่วโมงนี่เคยรอนานกว่านี้อีก
แต่ทีนี้ไปบ่นอยู่ในโซเชียล

ในโลกออนไลน์ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ

ก็เป็นเด็กคนนึงนะครับ
พอพูดไปพูดมาไปลง
ในโพสต์ไอ้ทวิตเดี๋ยวนี้

ทุกวันนี้เนี่ย โลกมัน
เปลี่ยนไปเป็นสังคมที่อุดมดราม่า

ก็เป็นดราม่าขึ้นมาแล้ว
ทั้งที่ถามว่าประเด็น

น้องเป็น เป็นบุคคลที่จะเรียกได้ว่า นี่สำคัญ

แล้วเขามองว่าทัศนคติมันดูรุนแรงไปไหมกับ
การด่าประเทศชาติตัวเอง
คือคือถูกดึงไปในทางการเมือง

ไปวิพากษ์วิจารณ์ถึงรัฐบง

นี่คือจุดเสียที่คนเนี่ย
จะใช้โซเชียลต้องระมัดระวังครับ

ที่เขาขับรถชนกันแล้วมีคนถ่ายคลิปวีดีโอ

ไม่มีความลับอีกต่อไปครับ
ท่านผู้ชมครับในกรณีของเด็กคนนี้
แค่ทวิตคำพูดอย่างนี้

นี่พูดถึงว่าถึงประเทศชาติเนี่ย
คนที่ไม่อยู่ก็อย่าอยู่ประเทศนี้สิ

อันนั้นคือวลีเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ

เวลาที่คนต่อว่าเขาก็จะบอกว่า
มันมันมันมันเกินไป ไม่ชอบก็ออกจากประเทศไปเลย

จริงเราต้องมานั่งมองแบบแยกแยะกันก่อนว่า
การพูดความจริงที่มันเกิดขึ้น
ที่มันเป็นปัญหาที่ควรได้รับการแก้ไขในประเทศในบ้านเมืองเนี่ย
มันควรจะต้องถูกตอบสนองยังไง อืม

คุณมิ้นคุณมิ้นจะบ่นได้ไหมคุณอายุไม่เยอะเนี่ยคุณบ่น
ประเทศนี้มันเป็นยังไงนะแหมทำไมถึงติดอย่างนี้รถ
แล้วทำไมฝนมันตกรถมันต้องติด
ที่ติดมาหกเจ็ดแปดชั่วโมงทางด่วนที่ไม่เรียกว่าทางด่วนเราก็เราก็บ่นกัน
อาจจะเป็นเพราะว่าน้องใช้คำว่าประเทศเฮงจุด
อาจจะเป็นน้องใช้คำว่าอีกห้าสิบปีอีกพันปีก็ไม่เจริญ
หรืออาจจะเป็นที่น้องบอกว่าไม่อยากเรียกที่นี่ว่าบ้าน
ไม่อยากจะอยู่ประเทศนี้ หรือ เปล่า คนก็เลย มองว่ามันแรง อืม คือ คือคืออ่า
ประเด็นเนี่ยที่ผมมองเนี่ยคือประเด็นข้อแรกครับท่านผู้ชมครับ
กำลังจะมองว่าสังคมเปลี่ยนไป โลกเราเปลี่ยนไป
ก็หมายความว่าเราอยู่ใกล้เนี่ยเราพูดเนี่ยไม่สนใจหรอกครับเข้าใจกัน
แต่เราไปพูดในโซเชียล โดนโซเชียลถล่มครับ อืม
คำว่าถล่มนี่ก็คือโอ้โหมีคนวิพากษ์วิจารณ์มีคนด่าว่า
นะครับ กับคำพูดแค่ไม่กี่ประโยค นะฮะซึ่งถ้าถามว่า
เด็กอะ จะเอาความคิดอะไรถึงขนาดโอ้ต้องไประมัดระวังจะลงยังไงนะ

เพราะว่าพอลงไปในโซเชียลเนี่ยมันเหมือนว่าให้คนทั่วไปรับรู้

ที่พุ่งเพิ่มความมันระวังฮะเพราะเรื่องของโซเชียลเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วครับ
นิดเดียวคนรู้หมด
สมัยก่อนเนี่ยคุณมิ้นครับผมเนี่ยอยู่อเมริกาผมเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ผมเนี่ย

ส่งกว่าจะส่งถึง ใช่ไหมคะ ส่งถึง
เดี๋ยวนี้วันนี้วินาทีเดียวครับ
ถามว่าความรวดเร็วของสื่อเนี่ยเร็วแค่ไหนครับท่านผู้ชมครับ

เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงการปรับตัวเป็นเรื่องสำคัญแล้วล่ะครับ
การที่จะพูดจะอะไรต้องระมัดระวังแล้วล่ะครับ
แต่ถามว่าถ้าเด็กคนนี้อายุแค่เข้ามหาวิทยาลัย

ซึ่งใครต่อใครก็บ่นได้

แต่การบ่นนั้นพอไปลงในโซเชียลเพราะเท่านั้น
มันเกิดความคิดหลากหลายขึ้นมาทันทีว่า

ก็เกิดเป็นสังคมที่บอกแล้วครับ

หรือว่าไปนี่ด่ารัฐบาลหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าจริงเด็กคนนี้ผมก็ว่าคงไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นหรอกครับ

โอ้โหถึงขนาดว่าเป็นเรื่องเป็นราว
ใหญ่โตมีคนวิพากษ์วิจารณ์มีคนถล่ม
มีคนไปพูดถึงความไม่รักชาติไปถึงไกลนู่นเลย

ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่จะต้องระมัดระวังในสังคมโซเชียลทุกวันนี้
ไม่ว่าเราทำอะไรออกไป

จะทำอะไรเขาก็ประชาชนก็ถ่ายวีดีโอตำรวจก็ ตำรวจก็ส่องอยู่ที่เอ๊ะเนี่ยที่ไหล่ส่องเหมือนกัน ตำรวจติดกล้อง
ต่างคนต่างส่งกันว่าทำอะไรเป็นหลักฐานยังไง
ขับรถมีกล้องหน้ารถไหมมี

จะขับจะเฉียวจะชนอะไรมีหลักฐาน
ประกันภัยก็ลดราคาให้อีก
เออถ้าเกิดมีไอ้กล้องหน้ารถเนี่ยเห็นไหมครับ
ผมว่าทุกวันนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ

อะไรที่เราพูดเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ย
ตอนช่วงต้นเบรกเนี่ยคือ
อยู่ใกล้กันเนี่ยกลับไม่ค่อยได้ยินกันนะ
แต่ไอ้คนอยู่ไกลนี่กลับรู้เรื่องกลับได้ยิน
นี่คือสิ่งที่ผมมองแล้วว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เปลี่ยนแปลงไปเพราะว่า

มันก็เหมือนกับคนทั่วไปที่บ่นแล้วครับ
ไม่ได้มีอะไรมากบ่นไปมันทำไมรถติดอย่างนี้มันเป็นอะไรเนี่ย
ไอ้กรุงเทพประเทศไทยเนี่ยทำไมเป็นอย่างนี้
คนบ่นกันเยอะนะเอาจริงๆ คือต้องบอกว่าอะอย่างอย่างข้อความที่น้องบ่นเนี่ยอะทำไมครับ
บางคนบ่นแรงกว่านี้ ใช้คำรุนแรงกว่านี้ด้วย ครับ
แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นบุคคลสาธารณะ ใช่ครับ
คนก็เลยไม่ได้ไป รุมแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมต่อการบ่นของเขา
แล้วอย่างนี้เนี่ยต่อไปจะบ่นได้ไหมเนี่ย
ใครจะกล้าบ่นใครจะกล้าพูดอะไร
เพราะว่าถ้าพูดไปปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นความเห็นของเราเนี่ย
รู้สึกว่าจะไปคนอื่นที่ฟังเนี่ย

เออนะจริงไหม
คือมิ้นมองว่าจริงคือการเล่นโลกออนไลน
ลืมว่าอินเทอร์เน็ตเชื่อมคนให้ถึงกันใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นต่อให้เราไม่อยากเชื่อมถ้าเราเอาอะไรลงไปในอินเทอร์เน็ต

มันเหมือนเป็นการเปิดพื้นที่คุณชุวิตให้คนเข้ามา
ร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยกับสิ่งที่เราเขียน
ดังนั้นก็คงจะเป็นบทเรียนครับท่านผู้ชมครับ

เป็นบทเรียนให้ต่อไปว่าคนที่จะโพสต์หรือจะใช้อะไรเนี่ย

เพราะเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่พูด
ไม่ใช่แค่ตะโกนมันได้ยิน
เดี๋ยวนี้ลงในโซเชียลเนี่ย
ทุกคนในประเทศนี้ได้ยินเลยครับ
ไปถึงนอกประเทศก็ได้ยินเหมือนกัน

ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็ต้านกระแสลม

ใครจะด่าจะว่าผมก็ยิ้ม

ใครต่อใครต้องมาต่อว่าไม่รักประเทศ

จริงการบ่นนี่เท่ากับไม่รักชาติเลยเหรอคะ?

มันมีทั้งดีและเสียนะครับ

ผมโบราณเขียนจดหมายดีกว่ามึง

ยังเป็นความลับอยู่ในแค่กลุ่มกลุ่มเล็ก

ถ้าเกิดละก่อนเราพูดกันก็อยู่ในหมู่เรา

วิพากษ์วิจารณ์เพื่อนฝูงกันในครอบครัว

ใครก็ได้เนอะ

เพราะฉะนั้นแสดงถึงสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป
ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับท่านผู้ชมครับ
คุณชุวิตอะไรอย่างนี้ความจริงยังพูดได้อยู่ไหมคะ?

นี่คือความจริงของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแล้ว

ความจริงของผมผมพูดนะครับ

พูดความจริงเพราะว่าไปขึ้นศาล

มันค่าต่อสู้โอ้โหกว่าจะจบ
นี่ขนาดคุณแพทย์โดนไปเจ็ดฝาก

คนที่มีคดีแล้วก็ไปบอกว่าสู้ไหมครับ
ถ้าไม่คิดว่าผิดแล้วก็ชนะอยู่แล้วนี่

คือแม้ว่าตัวเองถูกแต่ขึ้นไปมีคดี

ซึ่งมีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอย่างที่ว่าล่ะครับ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตีแสกหน้ากันต่อค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

ไปยืนเอาข้างทางเนี่ย

ข่าวเนี่ยก็บอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ย

ประมาณแค่สองสามทุ่มเองนะครับ
ทางตำรวจก็ได้รับแจ้งว่ามีการทำร้าย
ผู้หญิงเนี่ยที่อยู่ป้ายรถประจำทาง

แขวงฉิมพลีเขตตลิ่งชัน

คนเลิกงานสามทุ่มเนี่ยคุณมิ้นว่าดึกไหม?

ทุ่มในกรุงเทพไปยืนอยู่ข้างทาง
ก็ข้างทางนี่ก็เป็นสายรถเมย

แต่ไอ้ข้างหลังเนี่ยนะครับจะสังเกตได้ว่า
ฟุตบาทด้านหลังก็จะมักจะมีพงหญ้า

เป็นพงย่งพงหญ้าปรากฏว่านายอับดุลเลาะเนี่ย

อะไรนะนาราธิวาสนะครับค่ะ

เห็นผู้หญิงยืนอยู่คนเดียวก็ไปฉุดเขาเข้า

ทุบตีแล้วก็ชกท้องนะครับ
ดึงเสื้อผ้าหลุดลุ้ยนะฮะ
แล้วก็ดึงชุดชั้นในนะครับ

เกิดได้ยินแล้วก็เห็นเหตุการณ์
ก็เลยมาว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมีเรื่องอะไรนะครับ

ตำรวจจับได้เพราะว่าอะไรครับ

วันนี้ก็เลยมีการจัดแถลงข่าวนะครับ

อยากจะเตือนท่านผู้ชมที่เป็นสุภาพสตรีอย่างสูงครับ

อกเวรกำลังจะเข้าเวรตอนตี

มารอรถเมย์ปรากฏว่ามันมีคนนะครับฉุดเข้าไปด้านหลังนี่แหละครับ
ที่พงหญ้านี่แหละครับคือบริเวณถนนใช่ไหมฮะ
ถ้าเช้าจัดมันก็จะลดน้อยนะครับอย่างบริเวณเนี้ย
ผมว่าตลิ่งชันเนี่ยสามสี่ทุ่มนี่ก็ลดเริ่มน้อยลงแล้วนะฮะ
แล้วดึงเข้าไปที่พงหญ้าข้างหลังแล้วก็เอามีดจี้คอครับ
อย่าร้องนะอย่าขัดขืนนะเสร็จแล้วก็ถือโอกาสข่มขืน
พอข่มขืนเสร็จไม่พอครับจับกดน้ำอีกเพราะว่ากลัวว่าจะ
ไปแจ้งความแจ้งตำรวจ ลักษณะนี้ผมอยากจะเตือนท่านผู้ชมที่เป็นสุภาพสตรีว่า
ในเวลาค่ำคืนหรือเวลาเช้า บริเวณป้ายรถประจำทางต่างๆนะครับ
พยายามยืนอยู่ที่มีคนครับผมเคยใช้ชีวิตอยู่ที่นิวยอร์ก
เขาบอกว่าเข้าไปที่ตู้สับเวโบกี้เนี่ยให้เลือกเอาโบกี้ที่มีคน
อย่าไปเลือกโบกี้ที่ไม่มีคน ในโบกี้นี่แหละครับ แม้แม้กระทั่งในโบกี้เหรอคะ
เช่นเดียวกับประเทศไทยเนี่ยเลือกเอาบริเวณที่มีคนครับ
อย่ายืนอยู่คนเดียวโดยเด็ดขาดครับในบริเวณตอนเช้านะฮะ
ท่านผู้ชมก็อาจจะออกไปทำงานตอนเช้าก็ต้องออกมาคนตีห้าออกมานะครับ
หรือตอนดึกกลับไปอาจจะไปรอรถกลับแล้วไปรอรถวิน
เตอร์ไซค์เข้าบ้านนะครับที่ที่ยืนอยู่เนี่ย
จะต้องมีคนครับถ้าไม่มีคนจะยืนไปใกล้ใกล้เซเว่น
หรือว่าจะไปหาสถานที่ที่มันมีไฟแสงสว่างอย่าไปยืนอยู่ในบริเวณด้านหลังที่เป็นพงหญ้า
โดยเด็ดขาด นี่เป็นคำ เตือนจากชูวิทย์นะครับ นะครับ อืมนี่ต้อง สังเกต อืม
อีกกรณีหนึ่งคือวันนี้มีการ มีการ เตือนภัยแล้วล่ะ
คุณมิ้นเมื่อวานนี้ผมพูดไปเนี่ย เรื่องเตือน ภัยเนี่ย ผมย้ำแล้วย้ำอีกบอกว่าเอ๊ะการเตือนภัยเนี่ยเรา ย้ำแล้ว ย้ำอีกว่าสำคัญ
เรื่องการเตือนภัยเรื่องน้ำท่วมการเตือนภัยเรื่องอะไรต่างเนี่ย
ตกลงเป็นหน้าที่ของใคร มันต้องมีเจ้าภาพชัดเจนเลยครับคุณช่วยต้องมีเจ้าภาพใช่ไหม
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวกรมชนบ้างเดี๋ยวกรมทรัพยากรทางน้ำบ้าง
เดี๋ยวมีกรมอุตุบ้าง นะครับวันนี้ก็ปพแล้วล่ะครับ ปพก็มานะ
เมื่อวานผมบอกว่าช่วยเตือนเป็นจุดได้ไหม แม่ปอพนี่ก็เหมือนประชดนะครับ
เตือนยังไงรู้ไหมครับท่านผู้ชมครับประกาศเตือนสามสิบจังหวัดเลย
เอาให้พอครับจังหวัดภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกใต้ฝั่งตะวันตก
เตรียมพร้อมรับมือฝนตกหนักช่วงสี่ถึงหกสิงหาสรุปแล้วเนี่ย
แทงหวยไม่มีผิดนะครับคุณมิ้นแทงตั้งแต่ศูนย์ยันสิบเลย
กลัวไม่ครอบคลุมเขาก็เลยบอกหมด ก็ปรากฏว่าอธิบดีกรมป้องกัน
และบรรเทาสาธารณภัย ปภนะฮะเปิดเผยว่าจากการติดตามสภาวะอากาศปัจจุบัน
ปัจจัยเสี่ยงเชิงพื้นที่ร่วมกับกรมอุตุกรมชลประทานกรมทรัพยากรธรณี
ช่วงวันที่สี่ถึงหกนี้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อืม
ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่
ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพันน้ำล้นตลิ่งน้ำป่าไหลหลากดินถล่มในพื้นที่เสี่ยงภัยได้
จึงสั่งการให้ สามสิบ จังหวัดนะภาคเหนือ สิบ จังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบสอง จังหวัด
ภาคตะวันภาคตะวันออกอีกสี่จังหวัดภาคใต้อีกสี่จังหวัดรวมสามสิบจังหวัดฮะ
อย่างนี้ผมถามคุณมิ้นจริงเถอะท่านผู้ชมครับมันจะเตรียมตัวได้ไหม
สามสิบจังหวัดนี้ประชาชนสามสิบจังหวัดนี่เขาจะเตรียมตัวไหมหรือว่าเขาจะเชื่อฟังไหม
เพราะว่ามันดูปริมาณกว้างเหลือเกินอะ จริงจริงอันนี้มันเหมือนประกาศเตือนของกรมอุตุที่เขาก็ประกาศเป็นประจำอยู่แล้วว่า
ช่วงนี้มีฝนตกร้อยละหกสิบในพื้นที่ภาคนี้นี้นี้ระวังจังหวัดนี้นี้นี้นี้นี้
แต่คือมันไม่ได้ไม่ได้ลงในในรายละเอียดหรือว่าเจาะลงไปเป็นพื้นที่เป็นอำเภอว่าเออพื้นที่ตรงนี้ต่ำนะเสี่ยงนะเตรียมนะอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่อย่างกรณีอย่างเช่นที่เขาบ่นมาเนี่ยไม่ได้บ่นนะก็แจ้งมาเลยเนี่ยอย่างสกลนครเนี่ยที่พูดเนี่ย
ถ้าอ่างน้ำทะลักไหลมาอย่างนั้นกว่าน้ำมันมวลน้ำนี่มันจะเคลื่อนมาถึงตัวเมืองเนี่ย
เขาบอกมีเวลาตั้ง สามถึงสี่ ชั่วโมงนะ และใน สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยเตือนได้ไหม ใช่ค่ะ
ก็นั่นน่ะสิครับนี่ก็สิ่งที่ผมบอกหรือลักษณะแบบนี้
ก่อนที่พายุจะมาเนี่ยสามารถประมาณการได้ไหมว่าจังหวัดไหน จะจะกระทบหนักดูจาก สภาพภูมิศาสตร์อะไรแบบนี้ใช่ไหม ถูก ต้องครับ
และลักษณะของสกลนครเนี่ยที่มีปัญหาคือไอ้ที่บอกว่าน้ำล้นอ่างหรือน้ำทะลักหรือน้ำอ่างแตกอะไรต่างๆเนี่ยที่บอกว่าไม่ต้องไปเถียงกันน้ำมันท่วมแล้วก็โอเค
แต่ถามว่าเตือนได้ไหมเตือนก่อนได้ไหมระยะเวลาสักสามสี่ชั่วโมงเนี่ยชาวบ้านก็ยังเตรียมตัวทันนะ
คือถ้าเรารู้ว่ามันเริ่มจะมีปัญหาหรือมีแนวโน้มว่าว่าอาจจะวิกฤต ก็น่าจะเตือน ใช่
จริงอย่างเมืองนอกญี่ปุ่นอเมริกาเนี่ยเขาสั่งอพยพคนเลยเนาะ ใช่
ล่วงหน้าด้วยซ้ำไม่ว่าจะเกิดหรือไม่ เกิดถูกต้อง ครับต้องเตือนครับแล้วต้องมีเจ้าภาพครับ
ไม่ใช่ว่าปพเตือนทีกรมอุตุพูดทีกรมชนพูดที
คือประชาชนคนคนไทยเนี่ยสับสนไปหมดเดี๋ยวฟังตรงนู้นเดี๋ยวฟังทางนี้นะครับ
คือ คือมัน ต้องเป็นอย่างนี้ตลอดนะฮะแล้วถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะรู้ตัวไหมเนี่ยต่อไปคลีน อีกแล้วเหรอคะ
เอาทางนี้เตือนเลยเอาเตือนให้พอเลยสามสิบจังหวัดเลยนะเอาเนี่ย

เตือนทีพร้อมกันทั่วถูกอยู่แล้วล่ะครับ
เตือนตั้งสามสิบจังหวัดเนี่ยมันต้องโดนอยู่สักจังหวัดหนึ่งหรือไงเนี่ย
เอาเป็นว่าอันนี้อาจจะเป็นการเตือนเบื้องต้น
และถ้าเกิดมีอะไรที่ดูแนวโน้มจะวิกฤต
เราก็คาดหวังว่าเขาจะออกมาเตือนเจาะเป็นพื้นที่พื้นที่ไปอีก

ถ้าเจาะมาเป็นพื้นที่หรือว่าบอกมาเลยเป็นจังหวัด
เขาจะได้เตรียมตัวหรือถ้ามีภัยใกล้แล้วเนี่ย
ไม่ต้องมากหรอกครับเอาสักสามสี่ชั่วโมงก็ยังทัน
ชาวบ้านเขายังเตรียมตัวทันแต่ว่าเอาแบบไม่รู้ตัวเนี่ยมันไม่ได้
เพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้ต่อไปการเตือนภัยควรจะเปลี่ยนแปลง
ควรจะมีการเตือนแบบมีหนึ่งมีเจ้าภาพ

สามถ้าการเตือนภัยนั้นอยู่ใกล้มากเนี่ยในระยะเวลาที่แบบอ่างแตกอะไรทำอะไรอย่างเงี้ย
คนที่เป็นผู้ที่รับผิดชอบพื้นที่นั้นๆก็ควรที่จะเตือนประชาชนโดยเร่งด่วนครับ
นี่คือสิ่งที่ผมสรุปให้ฟังนะฮะ
มิ้นคุณคุณมีอะไรจะแจกอีกไหม
มีเสื้อจะแจกเตือนคุณผู้ชมกลัวคุณผู้ชมลืมว่าเราแจกเสื้อกันนะคะเดือนนี้ ทุกวันใช่ไหม

ง่ายเลยคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นอย่างที่คุณผู้ชมเคยทำนี่แหละ
เข้ามาในรายการแต่ว่าขอเพิ่มเติมก็คือ
แฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์คุณผู้ชม

คือติดเบอร์โทรศัพท์ของคนที่ส่งมาไม่งั้นจะติดต่อไปได้ยังไง
ใช่คือใส่แฮชแท็กมาเราไม่ได้เอาเบอร์ขึ้นหน้าจออยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าเอามาเพื่อที่จะให้เราเห็นว่าอ๋อ
ถูกใจคอมเมนต์นี้จังเลยเดี๋ยวเราจะได้โทรกลับไปแจกเสื้อ
สิงหาคมนี้นะคะแจกทุกวันวันละสามตัว

พรุ่งนี้ก็ยังมีเวลาส่งมาได้ยาวไปถึงสิ้นเดือนนะคะ
เอาล่ะวันนี้หมดเวลาของชุวิตตีแสกหน้าแล้ว
ฝากไว้หนึ่งเรื่องคือเรื่องของการสื่อสารนะคุณชุวิต
ไม่ว่าจะโลกออนไลน์โลกจริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงความคิดเห็น

มีอาวุธในการสื่อสารอยู่ในมือที่รวดเร็วทั่วทันแล้วก็ทั่วถึงแล้ว

นั่นแหละครับนะคะหมดเวลาแล้ววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ